แฟนข่าวคนไหนทำอาหารหรือพี่เบิร์ตเนี่ยไปซื้อกุ้งแห้ง
กุ้งแห้งตามตลาดระวังนะบางทีมันอาจจะไม่ใช่สีธรรมชาติอะ

ขึ้นยังมีอีกเยอะที่อาหารปนเปื้อนควรล้างอาหารให้สะอาดก่อนกินครับ
ในคลิปเนี่ยเขาโชว์ล้างกุ้งให้ดูคุณผู้ชมฮะเขย่าแป๊บเดียวไอ้น้ำที่ล้างเป็นสีส้มเข้มๆเลย เออทำอยู่อย่างนั้นอะทำจนกว่าจะ เออ
สีมันจะหมดนะล้างอยู่หลายรอบเลย บางคนบอกเรื่องนี้มันใกล้ตัวนะ
ไหนแต่ไรยิ่งพวกส้มตำอะพี่เบิร์ดพี่ปุ้ย
ใครจะไปรู้ล่ะว่าอ้าวไม่ใช่สีธรรมชาตินี่ว่
สรุปแล้วในน้ำส้มตำสีพริกหรือว่าสีกุ้งแห้ง

เรื่องนี้ครับอาจารย์เจษฎาเด่นดวงบริพันธ์ครับ
อาจารย์ประจำภาควิชาชีววิทยาคณะวิทยาศาสตร์จุฬาเนี่ย

กุ้งแห้งในคลิปดูแล้วมีการใช้สีผสมอาหาร
ช่วยตกแต่งสีให้มันดูสดดูเข้มดูส้มเลยนะ
แต่ตามประกาศกระทรวงสาธารณสุข
เนื้อสัตว์ทุกชนิดที่ปรุงแต่งรมควันหรือทำให้แห้ง
เช่นพวกปลาแห้งกุ้งแห้งหอยแห้งเนี่ย
ห้ามใส่สีทุกชนิดนะครับนี่อาจารย์เจษฎาบอกไว้
ดังนั้นกุ้งแห้งจึงไม่ควรพบว่ามีการย้อมด้วยสีผสมอาหารแม้แต่น้อย
และการบริโภคสีผสมอาหารเข้าไปมากๆหรือบ่อย
มันเป็นอันตรายนะคุณผู้ชมวิธีจะดูว่ากุ้งใส่สีหรือเปล่า
คือดูที่ท้องกุ้งครับถ้ากุ้งแห้งไม่ใส่สีเนี่ย
ท้องกุ้งมันจะเป็นสีขาวนะ ถ้าเป็นสีแดงหรือสีส้มเนี่ย โอ้โห
เป็นการย้อมสีครับไม่ใช่สีธรรมชาติโอ้พี่เบิร์ตถ้าจะหาสีธรรมชาติ
ลงไปภาคใต้ฮะมีนครศรีธรรมชาตินะ เฮ้ย อันนั้นศรีธรรมราช อ๋อครับ
แม่ค้าจะยอมให้หยิบดูไหมเนี่ยเอาแปด